เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดเหตุรถไฟสองขบวน
เบียดกันต้องการจะเข้าไปจอดที่หัวลำโพง
แต่ว่าไปปะทะกันเข้า

แต่ว่าต้องมีการตรวจสอบเพราะว่าเป็นไปได้

ของทั้งคนขับหรือว่าเรื่องของสภาพรางครับ
รถไฟที่เบียดกันสองขบวนแบบนี้นะฮะตามที่เห็นในภาพก็มีการแชร์ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วครับเป็นรถไฟขบวนสองแปดห้ากรุงเทพฉะเชิงเทราเบียดกันกับขบวนเจ็ดสิบแปดหนองคายกรุงเทพครับจนทำให้ล้อด้านซ้ายของตู้โดยสารเป็นตู้โดยสารสุดท้ายของขบวนที่เจ็ดสิบแปดถูกยกลอยขึ้นไปเหนือรางนะครับแล้วก็เพลาหลังนั้นตกรางขณะที่กำลังจะเตรียมเข้าไปจอดชานชาลาของสถานีรถไฟกรุงเทพหรือว่าหัว
เกิดขึ้นบริเวณจุดเปลี่ยนรางที่ เก้า แล้วก็ สิบ ของสถานีรถไฟกรุงเทพครับ ซึ่งเป็นพื้นที่จัดเก็บแล้วก็อู่ซ่อมบำรุงรถไฟก่อนนำออกไปให้บริการกับประชาชนต่อไปนะครับ นายธนงศักดิ์พงษ์ประเสริฐรองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นอุบัติเหตุไม่มี
ใครบาดเจ็บ ส่วนขบวนที่เสียหายก็เสียหายเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ แต่ว่าสาเหตุตอนนี้ยังไม่สามารถจะชี้ชัดได้ เพราะว่าเป็นไปได้ทั้งการที่อาณัติสัญญาณอาจจะให้ผิดพลาดหรือเปล่า หรือว่าใช้ความเร็วเกินที่กำหนดคือเวลาจะเข้ามาเนี่ยต้องขับเร็วห้ามเกิน สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือสภาพรางไม่พร้อมใช้งานหรือเปล่า ซึ่งการรถไฟนั้นจะเร่งหาสาเหตุต่อไปนะครับ แปลกมากนะคะ เราไม่ค่อยเห็นภาพแบบนี้ว่า รถไฟมัน มาเบียดกันได้ไง ต่างคนต่างมีรางของ ตัวเองอะนะคะ อา ค่ะ อืม อ่า นั่นสิฮะแต่ โชคดีไม่มีผู้โดยสารไงครับ นะฮะ